ผู้ชายในฝัน
นี้เหล่าแม่บ้านคึกคักเปิดบ้านต้อนรับผู้ชายในฝัน

ความสามารถมาทั้งร้องทั้งเต้น
เรียกว่าขยี้ใจสาวๆอย่างเราที่สุด
ไม่รอช้า อยากเจออยากเจอขอต้อนรับน้องไทม์ไทยจ้า

ลองมาคบแล้วจะรู้ดี
ฉันรักอาจจะมีบางที Oh baby please เปิดใจให้ฉันเจอ อุ้ยตามไปกรีนขอต้อนรับผู้ชายของเราในวันนี้ค่ะสวัสดีสวัสดี ครับสวัสดี ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ น้อง ไทม์ ไทยนั่นเองนะคะโห
หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มมากความสามารถมากๆเลย
โอ๊ยน้องมานี่นะพี่กาวฝึกเต้นทุกวันเลยอะ
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่กาวอะหันมาแรปแรปอะไร
จริงๆเราเราเป็นสายแรปเหรอ?

ใน ยูทูบ เอออันนั้นเราแจ้งเกิดของเราใช่ไหม

สิบห้าสิบสี่ ตอนนั้นสิบห้านี่คือเต้นเพลงอะไรอะ

ตอนแรกผมไม่รู้นะผมไปกินนั่งกินกาแฟกับเขา

เสร็จปั๊บเขาก็แบบผมขอดู ไอ จี เขาอะไรเงี้ย แลก ไอ จี ค่ะ
แต่มาแล้วอะมันมาทั้งทีอะ

ไม่แต่ว่าคือตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเอาด้ายกับเข็มมาก่อนนะ

กางเกงอะไรมันจะขาดได้ขนาดนี้เนี่ย
เอาอย่างงี้ แต่มีข้อแม้ ค่ะ ว่า
เพลงสุดท้ายต้องให้น้องให้ดอกกุหลาบกับเรา

ดีค่ะ

ก็คือจิ้งจก เออ เออผิว อะ เฮ้ยผิว ผิว ผิวผิว ผิว โอ้โหเพลงนี้เราท่านชอบ โรคหัวใจกำเริบ love love love love love เป็นกำเริบ love love love love you เป็นแล้วใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอมาดู ใครเป็นปอใครเป็นมด

ดีครับกลับก่อนนะ นั่งนั่งนั่ง

แคลเซียมแล้ว พูดเลยกระดูกกระเดิกเนี่ยโอ เค ฮะ ถ้าล้มไป นะ
พ่อชอบเปิดให้ฟังบ่อยๆ แล้วผมก็เต้นตั้งแต่เด็ก ผมเลยชอบแนวนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
คือมันจะมีเหมือนกันใช้ลูกคอเยอะหน่อยถ้าคนถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นแบบเหมือนลูกทุ่ง
ลูกทุ่งใช่ไหมใช้ลูกคอ ใช่ครับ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

ดีกว่าแต่ไม่ร้องดีกว่าแต่ไม่ร้องดีกว่า แต่ไม่ร้องดีกว่าได้ยินชัดแล้วนะ

ขอปิดรายการตอนนี้เลยได้ไหมคะ

ส่วนใหญ่ที่จะง่ายจะต้องเป็นเนื้อเพลงของต่างประเทศสากลจะง่ายกว่า
แล้วอย่างนี้ก็ต้องแบบร้องเพลงจีบสาวบ้างสิ

ไม่ค่อยร้องเพลงจีบสาว จีบสาวก็เดินเข้าไปเลย แล้วเต้นเต้นใช่ไหม

ใช่แต่ส่วนใหญ่คนที่เต้นเป็นหรือร้องเพลงเป็น

ไปเที่ยวอยู่ จีบผู้หญิงไง อืม สมมติจีบนาง

หลายคนบางคนไม่กล้าเดินเข้าไปคุย

ผมว่าเดินเข้าไปคุยมันดู

สาวเขาไม่คุยอะ

เขามีรอยสักด้วยนะ เออ เหรอ

อย่าเพิ่งไว้พรุ่งนี้ไว้พรุ่งนี้ ขอนะขอนะ โอเคโอเค ได้ได้ถ้าอย่างนั้น

ย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับรายการแม่บ้านประจันบาน

อะไรอีกอะไหน ใต้ร่มผ้าไง
สวัสดีค่ะ